เป็นคลั่งยานะเอามีดจะไล่แทงน้องไม่พอ
แล้วเอามีดไปแทงพ่อแทงพ่อขออภัยนะไส้ไหลเลยค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะจับกลุ่มตัวดูช็อตนี้หน่อยค่ะ
ยกมือยกมือ
หยุดยกมือนอนลงนั่ง เสื้อเหลืองกางเกงน้ำเงินนี่แหละ อืม
ที่เป็นลูกคลั่งยาแล้วเอาอาวุธมีดไปไล่ฟันน้องแล้วก็ไปไล่แทงพ่อ
ตำรวจไปควบคุมตัวแล้วก็เมื่อกี้มีเหล็กง่ามใช่ไหม
นี่นำกำลังกันปิดล้อมบ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นตำรวจสนหลักสองนะคะไปจับกลุ่มตัวผู้ชายเสื้อเหลืองกางเกงน้ำเงินคนนี้
ชื่อว่านายอนุชาถนอมแสนดีอายุสามสิบปีค่ะเอามีดไล่ฟัน
แล้วคืออย่างที่บอกไงไล่ฟันพี่น้องตัวเอง
แล้วก็มาไล่ฟันมาไล่แทงพ่อได้รับบาดเจ็บค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยนะเกิดขึ้นตอนประมาณสามทุ่ม
ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะในบ้านหลังหนึ่ง
บ้านนี้นะอยู่ที่หมู่บ้านเทพนครซอยกาญจนาพิเศษเจ็ด
แถวบางแคร์คนเจ็บเนี่ยคือเป็นตัวคุณพ่อ
คุณพ่อชื่อว่านายเสด็จอายุห้าสิบแปดปี
คุณพ่อนี่เป็นช่างก่อสร้างนะถูกลูกชายเอามีดปลายแหลมสิบเอ็ดนิ้ว
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นภาพพ่อ
ขนาดเบลอไว้แล้วนะ เออไม่ต้องบรรยายอะที่ท้องเป็นยังไงนะคะ
แล้วอีกคนนึงเนี่ยที่โดนแทงคือน้องชายของคนก่อเหตุ
นายชนะศักดิ์อายุยี่สิบแปดปีโดนฟันเข้าที่ข้างเอว
ฟันเข้าที่ขาข้างขวากู้ภัยต้องรีบช่วยเหลือน้องชาย
แล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลนี่รอยโดนฟันค่ะ
ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ก็ตำรวจคุมตัวมาสอบที่โรงพัก
ตัวนายอนุชาเนี่ยเขารับสารภาพบอกว่าผมทะเลาะกับน้องชาย
พอทะเลาะเสร็จแล้วปั๊บผมก็เอามีดฟันน้องเลย

หลังจากนั้นพ่อกลับมาถึงบ้านพ่อก็บ่น
พ่อก็บ่นเรื่องเงินเงินทองว่าค่าใช้จ่ายเยอะภาระเยอะ
แล้วเนี่ยจะให้ผมไปอยู่ที่กาลสิน
ผมไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์จะซื้อยารักษาตัวเอง
ผมก็ป่วยจิตเวทแล้วคุณผู้ชมดูอาวุธมีดสิ

ไส้มันจะไหลเพราะว่ามันมีไอ้ฟันเฟืองตรงนั้นน่ะ
ก็นี่แหละเอาแทงท้องพ่อนะคะ
แล้วนี่ตัวคนก่อเหตุเองอย่างที่บอกว่าป่วยจิต
ไม่มีตังค์จะซื้อยาคือมันต้องกินยาต่อเนื่องนะ

ทีนี้พอพ่อยิ่งบ่นเรื่องภาระค่าใช้จ่ายต่างอีก

เสพทั้งยาบ้ายาไอซ์มา

รู้สึกผิดไหมรู้สึกผิดไหม

ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับใครเลย
แต่ทำไมผมถึงทำ

ทั้งน้องชายทั้งพ่อต้องบาดเจ็บขนาดนี้
โดยเฉพาะพ่อเนี่ยบาดเจ็บหนักเลยนะ

นำตัวแล้วก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวนสนหลัก๒
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ยกมือกราบขอโทษพ่อแบบนี้
พอมันได้สติแล้วไงอืม